ร้องสาวเป็นนักร้องลูกทุ่งสองคน
เขาไปถูกผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่
ชวนให้ไปทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง

พักหลังไม่ได้ศูนย์รวมกันแล้วเกือบสิบล้านทีเดียวครับ

กับคุณมุกเมธินีนะฮะอีกหนึ่งท่านเป็นนักร้องลูกทุ่งรุ่นพี่
ก็เข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สนนะครับหลังจากถูกนางสาวพิจิตราวงศา
เป็นชาวนครปฐมหลอกให้ไปร่วมลงทุนทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
เงินไปสองคนรวมก็เยอะเหมือนกันนะครับเป็นล้านนะฮะ
ตำรวจก็ไปรวบตัวนางสาวพิจิตราได้ในเวลาต่อมา คุณหญิงทิติการบอกว่า
ได้ไปร่วมลงทุนกับผู้ต้องหาเมื่อเดือนพฤษภาคมผู้ต้องหาอ้างตัวว่าเป็น
จากการส่วนตัวของนักร้องชื่อดังมีความน่าเชื่อถือโทรมาพูดคุย
ช่วงแรกได้เงินปันผลค่อนข้างดีช่วงหลังไม่เคยได้รับเงินคืนเลย
เงินที่ลงทุนไปประมาณแปดแสนนะของคุณหญิงได้คืนมาสักประมาณแสนต้น
นะฮะซึ่งการโอนเงินคืนปันผลจะโอนครั้งละหมื่นสองหมื่นบ้าง
วงถามไปก็จะบ่ายเบี่ยงตลอดนะครับ
ส่วนคุณมุกเมธินีเองก็บอกว่าตัวเองก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะฮะผู้ต้องหาคนเดียวกันเข้าไปตีสนิทครับ
โดยผู้ต้องหาก็จะโทรมาหาวันหนึ่งหลายรอบ
จนเกิดความเกรงใจและเชื่อใจยอมเอาเงินลงทุนไป เก้าแสนสามหมื่น บาท
และเงินน้องสาวอีกสองแสนนะฮะ
ปันผลช่วงแรกก็ได้แต่ช่วงหลังก็ไม่ได้เหมือนกันครับ
ก็เลยไปแจ้งความที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
แล้วอยากฝากเตือนนักร้องคนในวงการรวมทั้งคนทั่วไป
ถ้ามีคนไปแอบอ้างว่าเป็นผู้จัดการนักร้องดังไปชวนให้ร่วมลงทุนธุรกิจแบบนี้
ได้เงินปันผลดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปเชื่อเด็ดขาด
เท่าที่ทราบผู้ต้องหาคนนี้ชักชวนนักร้อง
หลายคนร่วมลงทุนแล้วก็หลอกไปถึงต่างประเทศเลยทีเดียว
สุดท้ายตกเป็นเหยื่อสูญเงินเป็นล้านล้านเลยนะครับ